ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูวินาทีการช่วยเหลือรถคันหนึ่งนะฮะ
ที่แซงรถบรรทุกไม่พ้นค่ะก็เลยเสียหลักนะ
ไปชนร้านขายกระท้อนข้างทางนะแล้วก็ตกไปในคลองชลประธาน
อืมที่จังหวัดลบบุรีค่ะปรากฏว่าในรถที่ตกลงไปในคลองชลประธานเนี่ย
มีเด็กห้าขวบอยู่ด้วย เดี๋ยวไปดูนะครับ
ค้อนค่ะขอค้อนค่ะขอค้อนค่ะ นี่เห็นไหมฮะ โอ้ยแล้วดูด้านหลังนะเห็นเลยรถมันค่อยๆจมค่อยๆจมดิ่งลงไปอะดีนะที่ช่วยออกมาได้ก่อน
ใครที่ไม่เคยเห็นเหตุการณ์ว่าเอ๊ะรถพุ่งตกคลองตกน้ำเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย

เนี่ยฮะหน้ามันจมลงไปแบบนี้ครับ ใช่ ใช่แล้วมันลงไปเร็วนะ
ถ้าตั้งสติกันไม่ทันนะสำหรับคนที่อยู่ข้างในรถนะ
แล้วก็คนที่ไปช่วยเนี่ยโอ้โห เนี่ยเผลอแป๊บเดียวเห็นไหม
นี่ก็หาค้อนกันแล้วก็ทุบกระจกกันเอาเด็กขึ้นมาได้เมื่อกี้นี่
เสื้อสีเขียวนะฮะที่อุ้มขึ้นมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่บริเวณคลองชลประธาน
บริเวณถนนสายบ้านแพรกลบบุรีตำบลตะลุงอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ
นางสาวประพาแก้วมณีซึ่งเป็นเจ้าของคลิป
เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสิบหกนาฬิกาของเมื่อวานนี้
ขับนำหน้ารถเธออยู่เปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะแซงรถบรรทุกที่อยู่ข้างหน้า
และด้วยความที่ตอนนั้นมีฝนตกลงมาถนนลื่นช่วงที่กระบะกำลังแซงบรรทุกนะครับ
เพลิงร้านขายกระท้อนข้างถนนนะฮะแล้วก็ตกลงไปในคลองชลประธาน
จากนั้นก็เห็นรถกระบะเริ่มถูกกระแสน้ำพัดไปนะฮะ
ค่อยลอยไปลอยไปเหมือนกับจะจมลงด้วย
ตอนนั้นในใจก็ยังกลัวว่าคนในรถจะเป็นอันตรายถึงชีวิต
ตัดสินใจจอดรถแล้วก็เอาค้อนที่ตัวเองเนี่ยพกในรถอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืมถือลงไปด้วยเพื่อจะไปช่วยทุบกระจกนี่ฮะ
ค่ะ เออจริงก็มีประโยชน์ เออเอาติดไว้ก็ดีนะ
ใช่เจอมิจฉาชีพคนร้ายก็ยังเป็นอาวุธอะไรป้องกันตัวได้
จมน้ำก็ทุบออกมาได้นะครับ เธอก็เอาลงไปเลยฮะ
เพื่อที่จะช่วยคนในรถกระบะที่ตกน้ำเนี่ยจะช่วยขึ้นมา
ชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยกันเอาไม้เอาของใกล้ตัวมาช่วยกันทุบกระจก
กระจกด้านหลังของรถกระบะแตกซึ่งพอกระจกแตกปุ๊บมองเข้าไปโอ้โห
มีเด็กชายวัยห้าขวบคนหนึ่งอยู่ด้วย คือน้องนี่แบบกำลังตกใจเลยครับ
ก็เลยช่วยกันนะฮะรีบนำตัวขึ้นมา ส่วนคนขับรถกระบะก็มุดออกมาจากในรถ
ปลอดภัยทั้งคู่ครับ ซึ่งนางสาวประพาบอกว่า
ที่ต้องพกค้อนติดไว้ในรถเพราะว่าถนนเส้นนี้รถตกคลองบ่อยครับ
ส่วนมากคนที่ติดในรถจะเสียชีวิตเพราะว่าไม่มีใครไปช่วยทันออกมาไม่ได้
เธอต้องขับรถผ่านเส้นนี้บ่อยก็เลยพกค้อนติดรถไว้ด้วย
ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็เอาไว้ช่วยเหลือคนอื่นหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ตอนแรกก็ทุบยังยังไม่ได้ พอทีนี้ก็ช่วยกันหาค้อนหาไม้อะไรกันก็ไปทุบทุบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสักพักนึงน่าจะเป็นกระจกของรถบานเล็กเนี่ยค่ะตรงที่ช่องเล็กแตกก่อน
หลุดออกมาก่อนแล้วเด็กอายุน่าจะประมาณห้าขวบได้มั้งคะ
พอเจอเด็กเท่านั้นเลยโอ้โหช็อกกันหมดเลยค่ะ คือแบบพูดเลย ขนลุกเลยพี่
เด็กยังช็อกอยู่เลยค่ะเด็กช็อกแบบเหมือนเหมือนยังยังอยู่ในแบบเฮ้ยคือเราเรามองสีหน้าเด็กอะนะคะ
แบบเหมือนยังช็อกอยู่เลยอย่างเงี้ยเด็กก็รอดรอดออกมาตรงช่องนั้นอะได้
สักพักนึงพ่อของเด็กก็รอดออกมาได้ก็คือเราก็ช่วยกันร้องว่าสิ่งของปล่อยมันรถปล่อยไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ชีวิตช่วยชีวิตคนเอาไว้ก่อนเกิดเหตุบ่อยลบบุรีตามแถวที่แบบเหมือนขั้นคลองอะไรอย่างเงี้ย
เจอบ่อยจนเรามีความรู้สึกว่าเราเจอเราฟังข่าวบ่อยเราก็เลยแบบเฮ้ยต้องพกสิ่งนี้นะอะไรอย่างนี้
เราต้องทุบเอาไว้ก่อนเลย
ส่วนสองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของร้านกระท้อนที่อยู่ข้างทางนะครับที่ถูกกระบะชนก่อนจะตกคลองชลประทานเนี่ย
ร้านเขาก็พังเสียหายหมดนะครับวันนี้ก็มาซ่อมแซมร้านนะครับ
โดยบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีคนข้างบ้านมาบอกว่ามีรถไปชนร้านขายกระท้อนจนพังราบเลย
ก็ตกใจมากแต่ในอีกอารมณ์หนึ่งก็คิดว่าเออในใจเนี่ยก็คิดว่าเราก็ยังโชคดี
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นช่วงลูกกระท้อนมันออกเยอะก็ต้องไปเก็บกระท้อนกันที่สวน
ที่สวนทั้งวันนะฮะค่ะไม่ได้มาขายของไม่งั้นต้องอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยตรงที่ยืนกันอยู่เนี่ยนะครับเพื่อขายกระท้อนนะครับ
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะ บาดเจ็บ หรืออาจจะถึงเสียชีวิตได้ถ้ารถพุ่งมาชนขนาดนี้นะครับ
วันนี้คนขับรถกระบะนะครับอ่าเมื่อวานนี้นะครับอ่า
เจ้าของร้านกระท้อนบอกว่าคนขับรถกระบะที่ขึ้นมาจากน้ำได้ก็มายกมือไหว้ขอโทษ
บอกว่ายินดีจะชดใช้ค่าซ่อมแซมร้านทั้งหมดให้ แต่ว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่เป็นไร ค่ะ
เอาแค่สองพันก็พอเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่แพงมากมาย
แล้วก็เห็นใจว่าก็ต้องไปซ่อมรถของตัวเองด้วย
มีคนก็โทรไปบอกเขาบอกว่าร้านลุงโดนชนแล้ว พังหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เขาว่างั้นแล้วก็มาลุงก็มามาถึงแล้วเห็นสภาพ
มามาถึงไม่เหลือเลยเสาป่นหมดเลยแล้วก็หลังคาลงไปพาดอยู่
เขาก็ชดใช้ตำรวจเขามามาเยอะเขาบอกว่าลุงเรียกให้ทำให้ลุงใหม่
แบบเก่าสภาพเดิมแต่ลุงเห็นก็สงสารเขา
คือว่าเขาก็เดือดร้อนแล้วแล้วก็บอกว่า
เสามันหักหมดเสาผมเสาเหลี่ยมใหญ่ต้นหนึ่งก็ประมาณแปดร้อยอะ
ตอนนี้ผมบอกว่าเอางี้ก็ละกันผมขอสองพัน
จ้างเขาเขาจ้างกันทำล้านหนึ่งเนี่ยสองพัน
แต่ผมทำเองผมก็จะไปซื้อเสานี่มา
แล้วก็กระดานกระเดินอะไรป่นหมดผมก็จะต่อเอา
เพราะว่าเขาก็เดือดร้อนแล้วเราก็ฟาดเคาะไป
เขาก็ไม่เดือดร้อนเขาก็ยกมือไหว้ใหญ่เขา
ขอบคุณใหญ่เลยว่าเราเอาเขาแค่นั้น
ก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ
ถนนเส้นปากแพรกลบบุรีเป็นถนนสายรองครับ
สามารถตัดออกได้หลายจังหวัดรถก็เลยใช้เยอะ
แล้วเส้นนี้เป็นทางตรงไม่ค่อยมีสัญญาณไฟจราจร
ไม่ค่อยมีทางแยกรถที่ขับมาก็จะเร็ว
ก็เลยฝากเตือนกันว่าอย่าประมาทเพราะว่าข้างทางเนี่ยคือคลองชลประธาน
ค่ะ อืม ถ้าพุ่งไปก็ตกเลย
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ไปช่วยบอกรถตกบ่อยด้วยตกน้ำกันบ่อย